โดยให้ความมั่นใจครับว่ารัฐบาลจะเดินหน้าตามรถแมพเลือกตั้ง
ทำให้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ก่อให้เกิดการลงทุนนับล้านล้านบาท
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นับเป็นครั้งแรกที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้พูดคุยกับผู้จัดการกองทุนต่างประเทศมากถึง ยี่สิบ กองทุน
ที่บริหารเม็ดเงินลงทุนมากถึง สองร้อยห้าสิบแปด ล้านล้านบาท
โดยนายกรัฐมนตรีใช้เวทีนี้โชว์ศักยภาพของประเทศไทย
เน้นย้ำว่าประเทศไทยยังต้องลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอีกมาก
เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน
พร้อมเชิญชวนให้นักลงทุนปักหมุดการลงทุนในพื้นที่

ซึ่งจะเป็นจุดยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจที่สำคัญ
ต่ออาเซียนเอเชียตะวันออกและเอเชียใต้
การที่เราจะมุ่งไปสู่การพัฒนาทั้งหกด้านอย่างมีประสิทธิภาพได้นั้น
ประเทศไทยจำเป็นต้องสร้างฐานในการพัฒนา
เพื่อจะก้าวไปสู่อนาคตของประเทศใน ยี่สิบ ปีข้างหน้านะครับ
หรือเร็วกว่านั้นนะจากวันนี้ไปพรุ่งนี้ก็อนาคตแล้วล่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเดินไปทุกวันทุกวันมันก็จะไปได้เร็วขึ้น

ปี เพราะฉะนั้นการลงทุนต่างๆก็ตามก็รีบเข้ามาลงทุนเร็วๆ
ใช่ไหมมันได้เร็วขึ้นไงนะตัดสินใจซะ
ด้านนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ
อกย้ำความเชื่อมั่นกับนักลงทุนว่า
จะทำให้เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวขึ้นกว่าปีที่แล้ว
และสามารถขยายตัวได้ร้อยละ สามจุดห้า จากที่เคยขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุด

สนใจลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของไทย
พร้อมทั้งมองว่าเวทีนี้ทำให้ได้ข้อมูลเชิงลึก
เพื่อประกอบการตัดสินใจมากกว่าเวทีอื่นด้วย
กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
หรือตลทองการคิดว่ามันได้ไหมครับ
Surprise. ใช้มาตรา สี่สิบสี่ กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือตลท พอใจกับภาพรวมงานและเชื่อว่าการฉายภาพรวมเศรษฐกิจ
และให้ความมั่นใจกับนักลงทุนในวันนี้
จะทำให้เกิดการลงทุนในประเทศนับล้านล้านบาท
สิ่งที่เราทำในการทำ conference ในครั้งนี้
ก็คือว่าทำอย่างไรเราจะต่อจิ๊กซอว์นะคะของเศรษฐกิจประเทศไทย
มันก็มีทั้งส่วนที่เป็นบริษัทในต่างประเทศ
แล้วก็เป็นบริษัททั่วไป
ด้านนายอภิษักตันติวรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ยังส่งสัญญาณว่าประเทศไทยเปิดประตูต้อนรับนักลงทุนต่างชาติ
ด้วยการย้ำว่าจะปรับปรุงกฎหมายให้เอื้อต่อการทำธุรกิจของต่างชาติ
เพื่อให้ไทยเติบโตอย่างมั่นคงและหลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลาง
ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน